บ้านหลังนี้ที่สมุทรสาครครับเจ้าของบ้านหลังหนึ่งทุกข์ใจเหลือเกิน
เจอเพื่อนบ้านอย่างนี้เข้าไปนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด ค่ะ
นี่กำแพงข้างข้างเนี่ยเป็นคุณป้าข้างบ้าน นี่ปุ๊บเข้ามาเนี่ย
เห็นน้ำน้ำใช่ไหมนี่เป็นปัสสาวะนะ
คาดว่าเป็นปัสสาวะของสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้ มาสาดใส่บ้านเขา นะ
วันดีคืนดีนี่มีอุจจาระด้วยนะฮะ ทั้งอุจจาระทั้งปัสสาวะนี่แบบ
หลายครั้งหลายหนนะครับ นี่อันนี้จะเป็นมืดมืดหน่อย
นี่อุจจาระนะฮะ บางทีก็เอาเศษขยะมา นี่ลงทุนปีนขึ้นมานะครับ
นี่อุจจาระต้องค่อยหย่อนหรือยังไง สาดกลัวจะโดนย้อนเข้าตัวเองหรือยังไง ค่ะ
แล้วทำไมต้องทำแบบนี้ อืม ใช่ บางทีนี่ปีนข้ามขึ้นมานี่
ฟึบสาดนี่เห็นกล้องวงจรปิดตรงนี้นะฮะ บางทีเอาจอบนะ
ปีนขึ้นมาเอาจอบนะกลางคืนเอาจอบมาดันกล้องวงจรปิดก็มี
นี่พฤติกรรมต่างเนี่ยเป็นคุณป้าอายุหกสิบปีนะฮะ
อยู่ข้างบ้านนะครับ คือเจ้าของบ้านบอกว่าไม่รู้เป็นอะไรนะ
โกรธแค้นอะไรกันหรือว่าเป็นอาการทางจิตประสาทหรือยังไงแต่คนที่บ้านก็ต้องดูแลนะ
ค่ะ ไม่ใช่ปล่อยอย่างนี้นี่นี่เอาจอบมาดันกล้องวงจรปิดนะฮะ
รถที่จอดอยู่หน้าบ้านข้าวของต่างเนี่ยเปื้อนหมดนะ
วันไหนสาดอุจจาระเข้ามาก็เปื้อนอุจจาระเห็นไหมคาดว่าเป็นของสุนัขอะ
ที่บ้านของคุณป้าเขาเลี้ยงเอาไว้วันไหนสาดปัสสาวะเข้ามาก็เปื้อนปัสสาวะของสุนัข
บางทีก็พวกเศษขยะอะไรพวกเนี้ย นี่เพจเจ๊ม้อยวีพลัสนำมาลงเอาไว้นะครับ
มีข้อความบอกว่าเพื่อนบ้านสาดอุจจาระปัสสาวะใส่บ้าน
ถ้าป่วยญาติควรนำไปรักษาหรือหากมีปัญหาอะไรก็มาเจรจากันให้เข้าใจ
ปัญหาจะได้ไม่เกิด เหตุการณ์นี้นะครับ
อยู่ที่หมู่แปดตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
นี่ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าของบ้านคือคุณเดือนเพ็ญนะฮะคุณเดือนเพ็ญอายุห้าสิบนะครับ
บอกว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ข้าง
เป็นผู้หญิงอายุหกสิบเนี่ยก็ตามภาพนั่นแหละ
ขยะอุจจาระปัสสาวะสาดเข้ามาแบบนี้ทุกวัน
ด่าทอทุกวันเป็นเวลานานมากแล้วช่วงหลังเนี่ยทนไม่ไหว
เคยไปแจ้งความแจ้งความสามครั้งครั้งแรกเป็นคดีหมินประมาทซึ่งหน้า
เพราะว่าป้าเนี่ยมากล่าวหาคุณเดือนเพ็ญว่าค้ายาเสพติดมีอาวุธสงคราม
ครั้งที่สองเรื่องเทขยะที่บ้านนะเทขยะในบ้านเนี่ยมาใส่ในบ้านเนี่ย
ครั้งที่สามก็คือนี่ฮะปีนกำแพงมาเอาจอบมาดันมาทำลายกล้องวงจรปิดจนพังเสียหาย
แล้วก่อนหน้านี้ยังมีนะเคยเทเท่ากระดูกนะ เอาเท่ากระดูกเทใส่ลงมาในบ้าน
แล้วก็ให้สับปะเรอมาดูเนี่ยเออมันเป็นกระดูกคนด้วย
แรกยังเอ๊ะกระดูกอะไรสับปะเหลอที่วัดที่เชิญมาดูให้หน่อยเนี่ย
กระดูกคนเคยแจ้งทางสาธารณสุขอบตท่าซ้ายมาตรวจสอบด้วยนะ
เพราะว่ากลัวเรื่องของโควิดสิบเก้านะครับแต่ป้าแกก็ไม่หยุด
ก็เลยอยากให้ลูกหลานของป้าเนี่ยช่วยห้ามปรามให้หน่อย
สาดสิ่งปฏิกูลเข้ามาในบ้านเราแล้วก็ด่าทอเราทุกวัน
เป็นเวลานานมากแล้วอะค่ะค่ะแล้วพอหลังหลังอะ
ทนไม่ไหวเพราะว่าเขาปล่อยสุนัขมากัดเราบ้าง
อะไรบ้างเราก็เลยไปแจ้งความแจ้งความเขาก็ไม่หยุด
พอตำรวจออกหมายเรียกเขาเขาก็ไม่ไป พอหยุดไปอาทิตย์หนึ่ง
เขาก็ทำอีกก็ลาดอย่างนี้ตลอดเวลา
เขามีปัญหากันมาตั้งแต่รุ่นแม่แล้วอะค่ะอืมเออ
ก็ทางบ้านเราไม่มีอะไร เขาก็มีปัญหาตั้งแต่รุ่นแม่เรา
รุ่นพ่อรุ่นแม่ลามปามกันมาตั้งนานแล้วแล้วก็มีปัญหากันมาตลอดกันแบบ
เนี้ย เออ กับเพื่อนบ้านคนอื่นๆ ไม่เป็นไม่เป็น
เป็นบ้านเดียว เวลาเราพูดคุยด้วย

ใช่ใช่ปกติค่ะ แกมีอุปนิสัยยังไงอะคุณป้าที่อยู่บ้านติดกับเรา แกก็คนแก
ก็ดีนะไม่เห็นพอคนไม่มีปัญหากับแกแกก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ดีอะพูดจาก็ดี
อ่าเพื่อนบ้านบอกกลับบ้านหลังอื่น
คุณป้าแกไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ แต่กับหลังนี้เนี่ย ค่ะ
โอ้โหตั้งแต่รุ่นแม่กันแล้วเอาเป็นว่าทางเจ้าของบ้านหลังเนี้ยนะฮะ
คุณเดือนเพ็ญเขาเอาเหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้นล่าสุดไปแจ้งความอีกครั้งนึงแล้วนะครับ
เป็นการแจ้งความครั้งที่สี่เราก็พยายามจะไปหาคุณป้า
ที่บ้านหลังนี้แต่ว่าไม่เจอใครก็เลยไม่ได้ฟังคำชี้แจงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็อยากจะฟังคุณป้าเหมือนกันนะว่าทำไม
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องทำอะไรแบบนี้ด้วย
คือแต่ยังไงก็ทำอย่างนี้ไม่ได้ ใช่ไหม ถูกต้อง ครับ ไม่ ได้ยังไงก็เป็นความผิดอยู่ ดี